ทิ้งท้ายกันวันนี้นะครับกับเรื่องราวของการแข่งขันโยธวาทิต
ซึ่งถือว่าเป็นการแข่งขันที่ได้รับความนิยมระดับโลกนะครับ
แล้วนักกีฬาไทยของเราที่แข่งขันประเภทนี้นักดนตรีทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ถือว่ามีความสามารถระดับโลกเช่นเดียวกัน
แต่ว่าการแข่งขันในประเทศจะถูกพัฒนาศักยภาพอย่างไร

การจัดประกวดวงโยธวาทิตของกรมพละศึกษา

ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม
จุดนี้เองทำให้สำนักนันทนาการ

ได้จัดการสัมมนาเพิ่มสมรรถภาพ
ผู้ฝึกสอนวงโยธวาทิตขึ้นเป็นครั้งที่สอง

นำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับเยาวชนและประชาชน
รวมถึงสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่สนใจ
นำไปฝึกซ้อมพัฒนาอย่างถูกวิธี
เราจะพัฒนากิจกรรมในเรื่องของวงโยธวาทิตแล้ว
ลำพังแต่เพียงการจัดการประกวดอย่างเดียวนั้น

เราพัฒนานักดนตรีซึ่งเป็นเด็กและเยาวชนแล้ว

ที่จะมีอิทธิพลในการขับเคลื่อน
การสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กและเยาวชน
นั้นได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเอง
ในการฝึกฝนฝึกซ้อมดนตรี
ดรนิพัฒน์กาญจนหุตประธานวิทยากรการอบรม

ได้รับความสนใจจากบรรดาผู้ฝึกสอนครูอาจารย์จากสถาบันต่างๆจำนวนมาก
ที่ต้องการเพิ่มเทคนิคใหม่ๆของการแสดงไม่ว่าจะเป็นการบรรเลงเพลงและการเดินขบวนในการนำไปใช้ในการประกวด เทคนิคใหม่ๆคราวนี้เนี่ยคือปกติเนี่ย
อาจารย์เขาก็มีพื้นฐานอยู่แล้ว
เราบอกว่าการที่จะเอาไปสอนเด็กเนี่ย
เราจะทำอย่างไรในปัจจุบันให้เร็วขึ้น
บูรณาการให้เด็กรอบขึ้น
คือไม่ใช่ป้อนแต่ดนตรีอย่างเดียวทฤษฎีอย่างเดียว
ให้เขาได้เรียนรู้เรียนรู้โดยการ

อาจารย์อาจารย์ลองมาสอนดู
อาจารย์สอนแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้อาจารย์คิดว่าอย่างไร

คือจริงแล้วนะครับ

แต่มาคราวนี้เพื่อมาเขาเรียกว่าเสริมเทคนิคนะครับอีก

เพื่อการประกวดของวงโยธวาทิตของกรมภาระต่อไป
แน่นอนว่าการให้ความรู้กับบรรดา
ผู้ฝึกสอนวงโยธวาทิตที่กรมพลักษึกษาจัดขึ้น
จะสามารถสร้างศักยภาพให้กับวงการวงโยธวาทิตไทย

ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงาน